ไปดูคลิปอีกหนึ่งคลิปคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นกับหนูน้อยคนหนึ่ง
ระหว่างที่คุณพ่อเนี่ยจอดรถอยู่หนูน้อยเปิดประตูออกมาแล้วก็วิ่งไปฝั่งตรงข้าม
ทันใดนั้นก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดแบบนี้ล่ะค่ะ
โอ้โห แทบจะเอามือทาบอกไม่ทันคุณผู้ชมตกอกตกใจจริง
เนี่ยค่ะเห็นชัดนะว่าเด็กเนี่ยเปิดประตูรถมาแล้วก็วิ่งจะไปฝั่งตรงข้าม
ขณะที่มีมอเตอร์ไซค์เนี่ยขับมาพอดี โอ้ลูกเอ้ย
หนูน้อยก็คงมุ่งมั่นตั้งใจแล้วไม่ได้มองซ้ายมองขวาตามภาษาเด็กข้ามถนนอะ
โชคดีนะที่หนึ่งรถมอเตอร์ไซค์เขาชะลอใช่แล้วก็จอดได้ทันแล้วก็มาอุ้มช่วยน้องไป
แล้วน้องก็ไม่ได้บาดเจ็บรุนแรงเนี่ยนะแต่ที่แน่เนี่ยทำให้พ่อแม่อกสั่นขวัญแขวนตกออกตกใจอะ
ก็เตือนกันแล้วกันเพราะว่าเด็กเนี่ยเขาอาจจะยังรู้เท่าไม่ถึงการ
ไม่รู้ว่าจะต้องเอ๊ะมองซ้ายมองขวายังไง
เพราะว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้
เพราะฉะนั้นอยู่กับเด็กต้องสอดส่องดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ
ที่เราเล่าสู่กันฟังนั้นนั่นก็เป็นเพราะว่า
ด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าวนะครับ